เอาล่ะค่ะคู่นี้ต้องบอกว่าหวานหยดมดย้อยจริงเลย

สำหรับคู่คุณชาคริสแล้วก็คุณวุ้นเส้นค่ะ

แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ากลับมาครั้งนี้
จะมีสมาชิกเพิ่มมาด้วยหรือเปล่าค่ะ
ไม่รู้ว่าเป็นการปลอบขวัญที่ศรีภรรยา

โจมตีหนักเรื่องฝีมือการแสดงหรืออย่างไร
สามีแสนดีชาคริสแย้มนาม
ถึงกับเคลียร์คิวงานจัดทริปสุดสวีท
พาภรรยาคนสวยบินลัดฟ้าไปพักผ่อน
ไกลถึงสหรัฐอเมริกานานถึงสิบวัน
ดูได้จากในอินสตาแกรมของทั้งคู่

เพราะเหล่าฟอลลอเวอร์ได้เห็นโมเมนต์มุ้งมิ้งของทั้งคู่
ตั้งแต่บนเครื่องบินจนเท้าแตะต่างแดน
ฝ่ายชายยังทำหน้าที่ช่างภาพประจำตัว
รัวชัตเตอร์โดยมีสาววุ้นเส้นเป็นนางแบบ

พากันมาคอมเมนต์เชียร์ว่าน่ารักขนาดนี้
ขอให้มีโซ่ทองคล้องใจเหมือนคู่อื่นในวงการสักที
ก็ไม่แน่นะคะว่ากลับมาครั้งนี้อาจจะมีข่าวดีก็ได้ค่ะ